นิสัยดีพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม

ไม่ใช่นะคะหมายถึงกับแซวกันเล่นค่ะ

แล้วก็งงเอ๊ะพี่สนิทกันเหรอฉันสนิทกันมาก
แกหอบดอกไม้ไปยินดีกันค่ะเพราะว่าพ่อเอกเขามีหนังนะเนาะ
ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคู่นี้เขาสนิทกันแบบไม่ธรรมดานะ
รู้จักกันมาเกือบ สามสิบ ปี รู้จักสนิทกันก่อนพี่ฮายอภพรอีกค่ะ
คือร้องพงร้องเพลงอีทรงอีสานใช่ไหมคะ
พอโคจรมาเจอกันอย่างที่บอกค่ะความฮาบังเกิดทุกที่ค่ะ
ซึ่งใครจะไปเชื่อนะคะว่าทั้งพ่อเอกชัยและพี่ยิ่งยง
อายุหกสิบปีพอดีพอดี
อยู่ในวัยรับเบี้ยคนชะลาเบี้ยยังชีพคนชะลาแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งพี่ยงบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าโอ้โห

ปีนี้เตรียมรอรับเงินจากภาครัฐเลยเดือนละหกร้อย
ภูมิใจมากที่ยังมีลมหายใจอยู่จนรอรับ

ไปฟัง สัมภาษณ์ กันหน่อยค่ะสำเร็จถ้า มันสำเร็จได้ก็คือสมหวัง

มันจะด่าอะไรพี่พี่ก็เฉยขี้เกียจตอบโต้มัน
เดี๋ยวมันดีดไข่พี่เดี๋ยวมันดีดไข่พี่
นี่ก็ย่างหกสิบเอ็ดตั้งแต่วันที่
ยี่สิบหก พี่รับเบี้ยแล้วไหมคะ?

กี่ร้อยหนูควรถาม น่าจะเป็นหกร้อยครับ
เราอายุยืนได้รับเบี้ยของภาครัฐ
นะคะเป็นความภูมิใจของทุกคน
ได้เงินแล้วไม่พอนะเวลาไปตามสถานที่ต่างสถานที่ท่องเที่ยว
อย่างเช่นสวนสัตว์อย่างเงี้ยคนที่อยู่เป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าสูงวัยหรือว่าเป็นผู้วัยชราอายุเกินหกสิบ
เข้าฟรีนะจ๊ะ สวนสัตว์เข้าฟรี สวนสัตว์เข้าฟรีเหรอ
อย่างคุณแม่ดิฉันเนี่ยก็ไปมาแล้วเข้าฟรีค่ะเป็นไงล่ะ
พาแม่ฉันไปบ้านแล้ว แล้วก็พาแม่หลงอยู่ในสวนสัตว์ไม่ใช่ หยอกหยอกนะแม่ตกใจ ดีจะตาย เออเอ็นดูคุณผู้ชมอะ